ดูเรื่องนี้กันต่อเรื่องของคำสั่งสบคนะคะขอย้อนกลับมาเรื่องนี้
ที่มีการกำหนดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดห้ามนั่งรับประทานอาหารในร้าน
เนี่ยคือผ่อนคลายได้หลังจากที่มีการผ่อนคลายได้ไม่นาน
คือทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการ
ซึ่งสะท้อนออกมาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะไปดูคลิปคลิปนี้กันค่ะ
นี่เป็นคลิปที่สมาชิก เฟซบุ๊ก ชื่อคุณตุ้ยนะคะ ได้เผยภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
บอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนหลังเก็บร้านเสร็จเนี่ย
เตรียมตัวจะแยกย้ายกลับบ้านแล้ววันต่อมาก็จะเป็นวันที่
รัฐบาลประกาศใช้มาตรการนี้นะคะก็คือห้ามนั่งทานในร้าน

คือเขาเก็บร้านเสร็จแล้วเขาก็มีการพูดคุยกัน
คือบทเป็นบทสนทนาระหว่างลูกจ้างกับนายจ้าง
คือในจ้างบอกว่าหนูให้แม่ห้าร้อยบาทนะ
คือเขาเรียกกันแบบนี้นะคะหนูให้แม่ห้าร้อยบาทนะ
ลูกจ้างบอกไม่เอาวันนี้ขายไม่ดีนะคะ

หนูขอโทษที่ต้องพักงานสามสิบวันแม่นะ

ลูกจ้างก็บอกว่าแม่เข้าใจไว้ร้านเปิดแล้วโทรหานะ
ตอนนี้เดี๋ยวแม่จะหาอะไรทำเล็กน้อยไปก่อน
เนี่ยค่ะที่ต้องบอกกับคนให้พักงานตัวเองเนี่ย

แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นการระบายความอัดอั้นที่มันอยู่ข้างใน

ร้องไห้แทบทุกครั้งที่มีปัญหาเพราะเขาไม่ได้เข้มแข็ง
แต่เขาพร้อมสู้และแก้ปัญหา
หลังจากนี้ สามสิบ วันมาตรการที่ใช้ควบคุมโรค

ไม่งั้นผู้ประกอบการหรือไม่ว่าอาชีพไหนก็ตายทั้งนั้นนะคะ

ก็โอดครวนกับมาตรการรัฐบอกว่า
ฉุดยอดขายของเขาขณะที่ประชาชนบางส่วน
ก็เนี่ยค่ะ ทานในร้านไม่ได้ก็ทานแบบนี้
นะคะนั่งพักข้างห้าง
ใช้ตรงนี้เป็นที่ทานอาหารกลางวันนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ร้านอาหารย่านลาดพร้าว
แล้วพบว่าทุกร้านนะคะก็ปฏิบัติตามการประกาศของรัฐบาล
ทุกร้านเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้
และแจ้งลูกค้าให้ซื้อกลับไปทานได้เท่านั้น

ก็ไม่ได้ทานในร้านทานกันตามที่นั่งพักแบบนี้นะคะ
ประชาชนบอกว่าอยากจะให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหา

ก่อนที่จะแย่ไปมากกว่านี้ค่ะ